คุณผู้ชมคะมาดูการฝึกของกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน
ซึ่งการฝึกในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถือเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับกำลังพลนะคะ
ในการรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
รูปแบบในการฝึกเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
บินรุกล้ำเข้าเขตน่านฟ้าของไทยเกินกว่ารัศมี หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร
ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ประจำระบบเรดาร์จึงแจ้งไปยังระบบเรดาร์แลนด์
เพื่อแจ้งพิกัดเป้าหมายผู้รุกล้ำไปยังปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน
ซึ่งประจำฐานที่มั่นเตรียมยิงสกัดกั้นเครื่องบินของข้าศึกภายในเวลาอันรวดเร็ว ขณะนี้มีรายงานว่าเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามบินเข้าใก
กำลังพลจึงต้องกระจายตัวใช้อาวุธเพื่อป้องกันภัยทางอากาศ มีตะโกนด้วยเจ็บเลยมีตะโกน ซ้ายซ้าย กำลังพลภาคพื้นดินเข้าประจำที่เพื่อยิงตอบโต้

อาวุธต่อสู้อากาศยานทุกชนิดจะต้องยิงทำลายเครื่องบินของข้าศึก
ไม่ให้บินเข้าใกล้รัศมีฐานปฏิบัติการทางทหาร หรือเข้าใกล้พื้นที่สำคัญของประเทศ
ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานแบบวันแท่นอัตราจร
ของกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ ห้า เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว
เพื่อเล็งหาพิกัดเป้าหมาย เมื่อล็อกเป้าสำเร็จ
กระสุนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร จะยิงใส่เครื่องบินของข้าศึกทันที
เพราะปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานรุ่นนี้สามารถยิงได้ครั้งละ สามพัน นัดต่อนาที

นั่นหมายถึงภารกิจที่สำเร็จลุล่วง
ฏิบัติการซ้อมรบของกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน

นี่คือหน้าที่หลักสำคัญของพวกเขา
สำหรับการนำกำลังพลของกองพันฐานปืนใหญ่

เราฝึกเพื่อเตรียมรับ

และจะเกิดขึ้นเสมอนะครับในสงครามรูปแบบใหม่
การฝึกในครั้งนี้มุ่งหวังเพื่อให้กำลังทุกนายทุกระดับชั้น
มีความเข้าใจในภารกิจในหน้าที่ที่ตนจะต้องปฏิบัติ
รวมถึงมีการฝึกทักษะความชำนาญทางทหาร

ภัยทางอากาศก่อให้เกิดมิติที่สามของสนามรบ

และกว้างขวางต่อหน่วยทหารภาคพื้นดิน

การป้องกันภัยทางอากาศให้กับหน่วยภาคพื้นดิน

จึงเป็นอาวุธหลักในการป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพบก
ไพศาลทับเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน